คุณผู้ชมคะหมอปลามือปราบสัมภเวษีวันนี้ลงพื้นที่ไปช่วยครอบครัวนี้ค่ะ
ที่เพชรบูรณ์นะคะเด็กผู้หญิงอายุสิบสามบอกว่ามีอาการแบบนี้เป็นสิบสิบรอบ
อาการคล้ายกับผีเข้าผีสิงอาการแปลกมากไปดูอาการของน้องก่อนนะคะ
นอนแล้วก็กระตุกเหมือนกับว่า ถูกดึงวิญญาณไปไว้ที่อื่น
ลักษณะประมาณเนี้ยแล้วก็อาการแบบเนี้ยเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
มีอาการเป็นสิบสิบครั้งแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งเดียว
เด็กหญิงตังโมอายุสิบสามบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ในบ้านอยู่กันสามคนก็จะมีแม่นะคะนางจำปีอายุสามสิบแปดก็มีน้องแตงโมเป็นลูกสาวคนกลาง
แล้วก็มีลูกสาวคนเล็กอีกคนอายุเจ็ดขวบ
วันนี้เราส่งติไปกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ไปคุยกับน้องเลยน้องแตงโมค่ะ
น้องบอกว่ามีอาการแบบนี้มาสามสี่เดือนแล้ว
ทุกครั้งก่อนจะมีอาการคือนั่งอยู่เฉยแล้วมีวิญญาณยายสงัดคนในหมู่บ้านที่ตายไปแล้ว
ใส่เสื้อผ้าสีดำเส้นเลือดขึ้นเต็มหน้าเลยขอบตาดำเลย
เคี้ยวหมากถือไม้เท้ามาจับแขนจับจากทางด้านหลังนะ
แล้วดึงวิญญาณของเธอออกจากร่างพาเดินไปที่หลุมศพเธอก็ตกใจรีบวิ่งหนี
ไก่ตัวใหญ่มาช่วยเรียกขึ้นไปนั่งบนหลังไก่
แล้วไก่ใช้ปากจิกผีที่ขึ้นมาจากหลุมศพขัดขวางไม่ให้วิญญาณของยายสงัดเข้ามาหา
กุมารทองก็จะพาวิญญาณกลับเข้าร่างนี่ค่ะคือสิ่งที่น้องเล่าให้ฟัง
เขาก็มาจับมือแขนหนูแล้วก็กระชากแขนหนูออกไป

ดิ้น แล้วยังไงต่อลูก
มันพาหนูไปที่ไหนไม่รู้แต่หนูเห็นมีแต่หลุมศพ
ก็มีพี่ไก่ตัวหนึ่งที่ชื่อเงินแดงเขาก็บอกให้หนูกระโดดลงไป
หนูก็กระโดดลงไปขี่หลังเขาแล้วเขาก็บอกให้หนูรีบขึ้นหลังเขา
รีบกลับเข้าร่างเถอะหนูก็ได้

ทีนี้หมอปลามาแล้วค่ะเมื่อช่วงเย็นนะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปที่บ้านของน้องแตงโมเลยนะคะ
นี่ค่ะติก็อยู่ด้วยก็สำรวจรอบบ้านก่อน
บ้านโอ่งข้างบ้านในบ้านห้องนอนห้องพระ
แต่หมอปลาก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะ

เนี่ยค่ะ หมอปลาก็พยายามใช้มือสัมผัสหน้าผาก
สัมผัสที่ลำคอตรวจหาวิญญาณที่มาเข้าสิงร่างน้อง
เดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
แม่ต้องเชื่อผมนะผมไม่มาหลอกลวงนะ
ผมเดินรอบบ้านแม่ ผมยังไม่สัมผัสอะไรเลย พี่ติแพรเนี่ยจะรู้ว่าถ้ามี
กัน เอาเป็นว่าหมอปลาบอกว่าไม่เจอนะฮะแม่ให้ดูหมดนะครับกระโหลกลิง
สมอะไรที่บอกเอามาไว้ช่วยกันผีปอบอะไรก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
หมอปลาบอกเชื่อผิดผิดทั้งนั้นนะพาไปดูบ้านยายสงัดด้วย
ห่างกันแค่ร้อยห้าสิบเมตรหมอปลาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีวิญญาณอะไรเลยนะครับ
หมอปลาก็เลยให้ทางแม่ของน้องที่บอกว่ามีผีเข้าเนี่ยนะกับทางฝั่งของบ้าน
ของยายสงัดเนี่ยได้ทำความเข้าใจกัน
ที่ที่เข้าใจก็คือว่าอาจจะเป็นจินตนาการของเด็กเนอะ
ก็เราก็เป็นคนที่แบบรักลูกใครก็รักลูกเนาะ
เห็นลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ลูกเล่าให้ฟังเราก็ฟังลูกอย่างเงี้ย

แก้ด้วยนักข่าวอย่าให้เสียหายนะ
มันไม่เสียหายหรอกเพราะว่าเด็กเป็นคนพูดให้ให้เราฟัง
ฝั่งเขาบอกว่าไม่เอาแล้วนะคราวหน้าอย่าให้มีนะ
ครั้งนี้ยอมให้เพราะฝั่งเขาเสียหายนะฮะ
โอ้โหไปว่าเขาแบบมีผงมีผีนะครับ
แม่ของน้องแตงโมบอกหมอปลาก่อนจะกลับที่บ้านมีอีกห้องนึงไม่เคยเปิดให้ใครดูเลย

หมอปลาก็ไปดูให้ก็ไม่เจออะไรสัมผัสอะไรไม่ได้นะครับ
ข้างในมีพวกกุมารทองมีไก่อะไรพวกนี้นะ
หมอปลาเลยบอกโอ้โหไม่มีอะไรหรอกแม่แม่ไปปลูกฝังเด็กผิดอะ
มันก็เกิดจากการจินตนาการของเด็ก

คือเด็กมันจะจินตนาการอะไรก็คือตามหลายเคสที่เป็นมา
แต่พอเราได้ไปเห็น สิ่งที่ครอบครัวนี้บูชาก็เห็นแล้ว
ทำไมน้องถึงเล่าเป็นฉากเป็นตอนใช่ไหม
แต่สิ่งที่สำคัญของเคสนี้
คือ อยากให้ชุมชนนี้อยู่กันด้วยความสามัคคีอาศัยพึ่งพากันและกัน
ไม่ใช่มาระแวงและมาทะเลาะเบาะแว้งกัน
และไม่อยากให้ทุกคนแทงหลังซึ่งกันและกัน

เราเชื่อว่าเป็นยายเข้ามาอีกไหมอะไรแบบนี้ถ้าลูกบอกเนี่ยครับ
ต้องดูก่อนนะคะแต่ก็ยังมีความเชื่ออยู่นิดนึงอะ
นี่ อยากให้หมอปลามากลางคน
พอหมอปลาบอกไม่มีอะไรเลยเนี่ยให้จับมือกับเพื่อนบ้าน

กลายเป็นว่าแม่น้องแตงโมแบบไม่ค่อยเชื่อ
บอกอ๋อเนี่ยก็มีพระเขาเคยบอกเขาก็ยังเชื่ออยู่อะไรประมาณอย่างนี้
ว่าลูกเขาจะสัมผัสได้จริงอะไรได้จริงเนี่ยนะฮะ